เพราะว่าเรารวบรวมเรื่องราวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้แล้ว
วันนี้มีมาครบเลยอย่างที่ได้ดูไปช่วงแรกนะ
หลากหลายสถานที่น่าสนใจขนาดไหนตามไปดูกันเลยจ้า
ที่แรกเลยที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ
ก็คือวัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนั่นเอง
คักทุกวันจริงเมื่อวานก็คึกคักวันนี้ก็คึกคัก
คักทุกวันแน่นวัดทุกวันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสาธุชนคนที่มาแสวงบุญ
หรือรวมไปถึงคนที่มาแสวงโชคลูก
เล็กแดงก็มาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
และจุดที่แน่นที่สุดของวัดแห่งนี้
ก็จะต้องให้จุดต่อไปนี้ค่ะ

อ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของตาทองงิ้วรา

คุณต้องต่อคิวนะ ต่อแถวคุณเห็นไหม
เนี่ยสาธุชนต่างเขาต่อแถวนะคะ
ประชาชนที่ไปเขาต่อแถวกัน
เพราะว่าเขามีความเชื่อไงในจุดตรงนี้ว่าจะมาบันดาลขอโชคขอลาบ
ขอพรและประสบความสำเร็จไม่ได้มีแต่อ่างน้ำมนต์คุณเห็นไหม
เนี่ยขอไปปั๊บถ่ายรูปเก็บกลับบ้านไปด้วยนะก็มีเหมือน
เยอะแยะมากมายเห็นไหมว่าคนมากันเยอะเลยนะคะ
แต่อย่างที่บอกนะไปในที่ที่คนเยอะคุณพี่เขาใส่หน้ากากนะ

หน้ากากอนามัยป้องกันไปด้วยอันนี้ดีมากเลย
ก็มาต่ออีกที่หนึ่งเลยละกันที่นี่ก็ยอดนิยมก็คือ
ที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่ไงที่นี่คนก็แน่นไม่แพ้กันนะคะจะเห็นว่าคนเข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสม
ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยกุมารเจ้าสัวเฮง
แล้วก็มีการนำเข้าของต่างมาถวายอย่างที่บอกมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ของลงของเล่นก็มีนะคะ หลังจากทำบุญขอพรเสร็จแล้ว
ก็ต้องมาที่นี่ นี่เลยค่ะ รูปอ่างถ่ายรูปกันที่อ่างน้ำมนต์
นี่โอ้ยชัดเจนมากว่ามีเหรียญตกลงไป
ใต้อ่างเยอะแยะ เดี๋ยวให้ดูเหรียญจริงหรือเปล่า
จริง เหรียญไงเหรียญเงินเหรียญเงินมันเยอะแยะมาก
คือบางคนเขาก็โยนเหรียญลงไปด้วยไง แดงขนาดนี้ชัดเจน
เอาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขานิยมกันนะจ๊ะ
พาไปอีกที่หนึ่งฮะเกาะคำชโนธบ้านโนนเมือง
จังหวัดอุดรธานี ไปที่นี่นะโอ้โหคึกคักจริง
นี่พ่อจ้ำมาทำพิธีเลย ใช่แล้ว น้องใบตองก็เคยไป เนี่ยครับ
วังนาคินดินแดนพญานคราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและพี่น้องประเทศเพื่อนบ้าน
อย่างสปลาวเดินทางมาร่วมทำพิธีบวงสวงแก้บนและเปิดทรัพย์รับโชค
คึกคักมาก เปิดทรัพย์รับโชคแล้วเปิดกล้องถ่ายรูปกันด้วย
ถ่ายรูปอะไรอะ เฮ้ยจริงเปล่า ถ่ายรูปตัวเองตอนมาร่วมพิธี จริง
นี่แล้วไปเอาออกมาเนี่ยน้ำตาเทียนเนี่ยเขามีความเชื่ออีกแล้วคุณผู้ชมฮะ
เชื่อยังไงคะ ก็นั่นแหละอย่างที่รู้รู้กัน
คงไม่ต้องพูดอะไรให้มากมายเกิดพูดอะไรมากมายไปกว่านี้
จะไปเข้าหูกับใครที่ไม่ขึ้นชื่นชอบเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเราควรจะพูดแต่พอประมาณว่าที่นี่คึกคักครับ
คึกคักมากเลยนะคะไปกันหลายจังหวัดแล้วไปที่จังหวัดแพร่กันต่อขึ้นเหนือนะ
ไปดูตะเคียนกันหน่อยนี่คือตะเคียนยักษ์นะคะ
พาไปดูไม่ดูหน่อยแล้วดูเยอะเลย
เพราะว่าตะเคียนยักษ์ที่นี่ว่ากันว่ามีอายุกว่าร้อยปีนะคะ
เป็นตะเคียนเก่าแก่มากนี่เริ่มเอาแป้งมาโรยอธิษฐานขอพรแล้วก็โรยกันไปเลย
ตะเคียนยักษ์ต้นนี้นะตั้งอยู่ภายในวัดดอนกว้างอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
ชาวบ้านเขาเพิ่งจะพากันนำท่อนตะเคียนท่อนนี้ขึ้นมาจากน้ำ
แล้วหลังจากที่นำขึ้นมาแล้วก็มามอบให้กับทางวัด
ซึ่งมีชาวบ้านที่เขาบอกว่าเขาเคยได้โชคได้ลาบมาก็มีเยอะเหมือนกัน
แต่คนที่เล่าว่ายังไม่มีโชคมีลาบก็มีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีทุกคนที่สมหวังเสมอไปนะ
จ้า ผมพาไปดูนี้บ้างดีกว่าเปลี่ยนอารมณ์บ้าง

เก๋าไหมอะ เก๋านักใช่ไหม อะไรอะ หาเรื่องทำไมคะ

แต่อันนี้ปลาเก๋าสีเผือก ตัวเป็น

ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านน่าจะเคยแต่บางคนไม่เคย

อยู่ที่บ้านเลขที่สองสองสี่หมู่หนึ่งตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ชาวบ้านมาดูกันเลยมาส่องหากันนี่คือปลาเก๋าเผือก

ไปถามชาวตำบลตันหยงโปคนนี้คุณอับดุลกาชะสามาดี
เขาเล่าว่าขณะที่ไปเก็บไซดักปลาที่ทิ้งเอาไว้เมื่อสิบวันก่อน
ตกใจครับเมื่อเจอกับปลาตัวหนึ่งที่มีสีขาวติดอยู่ในทรายดูไปดูมา
เฮ้ยเก๋าเหรอ

ตกใจสิครับรีบเอากลับบ้าน
ทีนี้ล่ะครับเพื่อนบ้านพอรู้ปั๊บ
โอ้โหรีบมาดูกันใหญ่ หลายคนก็พูดนะ
ตั้งแต่ชีวิตนี้เนี่ยเกิดมาทำประมงมากว่าสี่สิบปี
เพิ่งจะเคยเจอปลาเก๋าเผือกแบบนี้เหมือนกัน
ตอนติดใจมานี่ไฮตัวไรอะ

เอาหายอะไรหาย ไม่หายแบบตกใจไงทำประมงมาสิบปี